บอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบการร้องเพลงโดยเฉพาะพี่แจ๊กกะรีน
ดิฉันอยากส่งตัวคุณเข้าไปในครอบครัวพี่ป๋อนัทธวุฒิมาก
ครอบครัวเขาวันนี้บอกเลยมีความสามัคคีมากในการร่วมร้องเพลงประสานเสียง
จะไพเราะเพราะพริ้งขนาดไหนติดตามกันในช่วง
เผื่อได้รับเชิญไปบ้านพี่ป่อนัทธวุฒิ
บ้านนี้นอกจากจะงานดีหน้าหล่อทั้งพ่อลูกแล้ว
เรื่องร้องเพลงไม่เคยเป็นสองรองใคร
จำได้ไหมเพลงประกอบละครพี่ป๋อก็ร้องมาแล้ว
ธรรมดาที่ไหนอะ
ของแบบนี้มันอยู่ในสายเลือดส่งต่อถึงลูกแน่นอน
ว่าแล้วก็จัดสักหนึ่งบทเพลงภาษาอังกฤษซะด้วย
สำเนียงชนะรอดปรบมือค่ะ

เป็นไงล่ะคะขนาดพ่อป๋อยังปาดเหงื่อ
แล้วเราจะเหลืออะไรล่ะคะ
หนุ่มคะข่าวหน้าเนี่ยก็นัดกันนิดหนึ่ง
ใครร้องเสียงสูงต่ำก็ดัดกันนิดหนึ่ง
กว่าจะรู้ว่าร้องเพลงอะไรเนี่ยก็ปลาไปครึ่งเพลงซะแล้ว

ร่วมด้วยอ๋อหอบันเทิงกว่านี้แน่นอน ไม่เป็นไรนะเอาใหม่นะเดี๋ยวคราวหน้าซ้อมกันใหม่นะ